ล่าสุดเธอโพสต์แชร์นะคะว่าเธอตรวจเพราะว่าเป็นติ่งที่ต่อมทอนซินด้านซ้าย
คือถ้ารักษาไม่หายอาจเสียชีวิตทันที
ค่ะเธอเล่าให้ฟังว่าเนี่ยคุณผู้ชมฟังไว้เลยนะอาการมันมาแบบนี้อาการแบบง่ายเลย

คือแสบคอตอนหายใจคือพออยู่ในห้องแอร์บ่อยตื่นเช้ามาแล้วมันแสบคอ
แล้วปรากฏว่าตอนแรกคิดว่าตัวเองติดโควิด
แต่ก็ไม่ไว้วางใจคุณผู้ชมขอเช็คกับหมออีกสี่คน
ส่งต่อไปเรื่อยจนกระทั่งไปพบกับคุณหมอที่เกี่ยวกับโรคเลือด
คือโรคทางเลือดค่ะเกิดจากเป็นเลือดขาวหรือว่าไขกระดูกของเราเนี่ย

สมมุติจับตรงแขนนะเนื้อสมมุตินะแขนก็ตายจับที่ทำซีนคอก็ตายอะไรอย่างนี้
คือแบบเนื้อตายทันทีมันฟังแล้วน่ากลัวมาก
คือจ๋าบอกว่าช็อกไปเลยคือไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีโรคแบบนี้อยู่ด้วยค่ะ
แล้วท้ายที่สุดต้องรักษาคุณผู้ชมเป็นเวลาสามเดือนค่ะจนตอนนี้กลับมาเป็นปกติค่ะ
ก็ทราบว่าตอนนี้กลับมาทำงานได้แล้วค่ะ
อีกคนนึงพี่โดมมาตินนักร้องดังคุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้เคยป่วยหนักเป็นมะเร็งที่สมองนะคะ
สาเหตุมาจากพักผ่อนน้อยเนี่ยค่ะเนี่ยอันนี้เป็นตอนที่แกผ่าตัดใหม่
แล้วมาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเมื่อประมาณสามปีที่แล้ว

ไปร้องเพลงแล้วก็คือฟุบไปเลย
ปรากฏว่าพบว่าเป็นมะเร็งที่สมองเนี่ย

ผ่านไปคุณผู้ชมช่วงโควิดก็ห่างหายกันไป

คือเวลาคนผ่าตัดสมองคุณผู้ชมมันต้องไปเช็คอัพทุกปี

เพราะว่ามันอาจสามารถกลับมาเกิดขึ้นใหม่ได้

ก้อนเนื้อตรงบริเวณที่เคยผ่าตัดอะ ใช่ใช่ซึ่งเนี่ยแหละค่ะก็คือต้องรักษาด้วยการฉายแสงนะคะ คุณหมอเขาชี้
ทำให้เพลงที่แกตั้งใจจะปล่อยในรอบสามปีค่ะชื่อเพลงเต้นรำกลางสายฝนเนี่ยต้องหยุดชะงักไปก่อนค่ะ
ล่าสุดนะคะนี่ค่ะอันนี้คืออัปเดตเลยวันก่อนมาที่บันเทิงไทยรัฐ เป็นยังไงคะ
ใจสู้นะคุณผู้ชมคือแบบว่าปัญหาสุขภาพอาจจะเยอะคุณผู้ชมสังเกตที่ที่หน้าผากนะ
มันจะเป็นรอยผ่าตัดเก่าที่มันคว้านไปทางด้านซ้ายที่แกชี้ดูเนี่ย
คือมันบุ๋มแล้วแล้วตรงนั้นแหละที่พบก้อนเนื้อแกว่าสู้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็ใครเนี่ยคือยังไม่เช็คสุขภาพรีบไปตรวจเลย
เล็กน้อยอาการอะไรก็ตามแต่นะคะเอาไปฟังเสียงพี่แกหน่อยแกร้องเพลงให้ฟังด้วยค่ะ

ปีนี้โชคดีครับแจ็คพอตออกครับ

เก้ามิลก็ยังไม่ถึงเซน
อยู่แถวๆนี้ครับ
ใกล้ๆกับรอยตำแหน่งที่

คาดหวังว่าไม่เจอซะดีกว่า

เรื่องงานก็ได้ทำซิงเกิ้ลใหม่

ลองมองออกไปเถอะฝนที่พัดมา
จะมีเพียงแค่ฉันและเธอ

เต้นรำกลางฝนที่เย็นช่ำ

คือถ้าใครแบบว่ามีอาการใดก็ตามแต่
คุณผู้ชมเช็คร่างกายดีที่สุดนี่ตัวเองเนี่ยค่ะถ้ามีเวลาว่างเนี่ยจะ

ลภาวะมันทำให้เราข้างในเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ดูดิอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวขนาดนี้
ทุกคนค่ะดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชม